แข็งนะครับผมว่าสังคมไทยยังให้การช่วยเหลือกับคน
ที่อาจจะด้อยโอกาสแบบนี้อีกเยอะนะครับ

คุณผู้ชมอยากจะช่วยเหลือก็สามารถที่จะติดต่อทางครอบครัวนี้ได้
หรือว่าประสานมาทางรถปลดทุกข์ก็ได้นะครับ

เขาจัดงานสัมมนาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นสัมมนาวิชาการนะครับ
ให้ความรู้แก่ลูกค้าสมาชิก
และที่สำคัญนะครับให้ความรู้เรื่องนวัตกรรม
เรื่องของเทคโนโลยีเพื่อให้เราก้าวไปสู่ชีวิตที่เป็น
นายธานีปาริชาติอินทรานีผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
กรฟนเป็นประธานเปิดงานสัมมนาทางวิชาการ
ที่จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้และขอบคุณลูกค้าสมาชิกของกฟน.
ทั้งจากภาครัฐ ภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม

การใช้เครื่องปรับอากาศประสิทธิภาพสูงสำหรับสถานประกอบการ
แนวโน้มการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต
และการบริหารจัดการระบบไฟฟ้าอย่างมืออาชีพ
เป็นเรื่องที่กฟนนำมาให้ความรู้ในงานสัมมนาครั้งนี้
งานนี้นะครับเป็นการจัดสัมมนาให้กับสมาชิก
ก็คือเป็นสมาชิกที่ใช้บริการของการไฟฟ้านครหลวง
ในการบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าในสถานประกอบการของสมาชิกนะครับ
ซึ่งดูแลปีเป็นรายปีนะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็มีการจัดสัมมนาเชิงวิชาการ
เพื่อนำเสนอด้วยเทคโนโลยีใหม่

เพื่อดูแลระบบไฟฟ้าให้กลุ่มลูกค้าพิเศษ
ที่เป็นสมาชิกภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม
ทั้งในด้านให้บริการให้คำแนะนำ
ปรึกษาและการหาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้
ซึ่งจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อธุรกิจ